อยู่ในโหมดคิตตี้กันบ้างดีกว่าคุณผู้ชมค่ะ
เรากำลังพูดถึงหนุ่มไทม์ไทยค่ะ

ล่าสุดได้เพื่อนสาวขึ้นมาอีกสอง

ส่วนจะเป็นใครไปติดตามกันค่ะกับช่วง
เจาะแจ๊ริมจอ เจาะแจ๊ริมจอ
แต่งหญิงจริตจักรวาลยกให้ชามชัย number one ไปเลยค่ะ sis เดินผ่านใครเหมือนโรคติดต่อ
พออยู่ใกล้ๆ feeling ตัวแม่มาเลยจ้า
ล่าสุดไม่เหงาแล้วนะเจอพวกเดียวกัน
ก็ลูกแม่ปิ่นพ่อเจยังไงล่ะ

มันก็จะเล่นใหญ่แบบนี้แหละค่ะ
ปลอดภัยถ้าคนหนึ่งเธออยากจะไปเที่ยวทะเล กำลังหาทะเล กำลังหา กำลังหา ทะเลกำลังหาผู้ชายที่เขาพร้อมจะ เป็นไงเซอร์ไพรส์ไหม
ถามคำเดียวแม่ปิ่นว่าไงลูก

เจ้าขุนเจ้าสมุทรเล่นสมจริงซะด้วย
จังหวะใส่แว่นจังหวะชี้นิ้ว
มันใช่ ใช่ใช่ไหม

รถค่ะรถเพื่อนสาว